คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่อุดรธานีไม่น่าเชื่อจริงๆนะคะ

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปแต่คลิปต้องเบลอเซ็นเซอร์เยอะหน่อย

คนนึงคือจะถ่ายคลิปแล้วก็บังคับข่มขู่ผู้ชายที่ป่วยออทิสติก
ให้สำเร็จความไคร้ให้เพื่อนอีกคนนึงที่เป็นสาวประเภทสองเหมือนกัน
แล้วบังคับว่าถ้าไม่ทำเนี่ยจะโดนทำร้ายร่างกาย
เดี๋ยวลองไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ไม่ทำฟาดฟาดมาเลยฟาดดึงสองฟาดฟาดแรกฟาดมัน ทำทำให้เพื่อนกู มึงทำให้เพื่อนกูแป๊บเดียว มึงไม่ต้องมาตักน้ำฟาดถ้ามึงไม่ทำฟาด ฟาด ทำทำให้เพื่อนกู กูบอกใทำให้เขาก่อนเลย กูมีปืน ทำให้ได้ไหม ห้ทำทำแป๊บเดียว
มึงไม่ต้องทำอะไรมึงแค่เพื่อนกูโอเคโอเคไหม
มึงเร็ว กูรู้
ปิดไฟปิดปิดไฟก่อน เออ โอเค
โอ้โหแค่ฟังเสียงไม่ได้เห็นภาพ
เพราะภาพเราก็ต้องเซ็นเซอร์ต้องเบลออยู่แล้วนะคะ
ก็ยังรู้สึกเลยว่าโอ้โหทำไมมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
เฟซบุ๊คข่าวไทยวังสตอรี่โพสต์เอาไว้เพื่อเตือนภัยสังคม
ซึ่งจริงแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสามปีก่อนค่ะ
ในพื้นที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี
สาวประเภทสองสองคนก็แต่งตัวเป็นผู้หญิงอะนะคะ
มีคนนึงเป็นคนถ่ายคลิปแล้วเป็นคนตะโกนขู่บังคับ
ให้ผู้ชายที่ป่วยออทิสติกสำเร็จความไคร่ให้เพื่อน

ถ้าไม่ทำก็จะทำร้ายร่างกาย
ใครได้เห็นคลิปนี้โอ้โหวิจารณ์ยับเลยนะคะ
พฤติกรรมแบบนี้ทำไปได้ยังไง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเป็นงานบุญหมอลำ
สาวประเภทสองสองคนนี้เป็นคนต่างอำเภอ
แต่ว่าล่าสุดเขาก็ปิดเฟซบุ๊กหนีไปแล้ว
เราได้คุยกับนายอำเภอวังสามหมอนะคะ
ก็ให้ข้อมูลมาว่าคลิปนี้มันเมื่อสามปีก่อนจริง
หลังเกิดเหตุทางผู้ปกครองเข้าไปแจ้งความ
ทางผู้ชายเด็กหนุ่มผู้เสียหาย
เขาไม่สามารถให้การอะไรได้ด้วยความที่เขาป่วยด้วยนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยสาวประเภทสองที่อยู่ในคลิปติดต่อเข้ามาขอไกล่เกลี่ย
แต่แม่ของเด็กหนุ่มผู้เสียหายไม่ยอมยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เพราะว่าคลิปมันถูกแชร์ออกไปในโลกออนไลน์
เด็กหนุ่มผู้เสียหายเขาก็เสื่อมเสียอับอายด้วยนะคะ
อกจากถูกทำร้ายร่างกายถูกทำร้ายจิตใจ
แล้วพอคลิปนี้มันแชร์ออกไปโอ้โห
คือมีรายงานว่าสาวประเภทสองคนที่ถ่ายคลิป
เหมือนกับถ่ายเล่นตอนเมา

มันขำเหรอคะ

เลยกลายเป็นข่าวเลยกลายเป็นเรื่องใหญ่
แต่เหมือนกับว่ามีข้อมูลมาว่าสาวประเภทสองคนที่ถ่ายคลิป

เพราะว่าเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา

เป็นสาวประเภทสองที่อยู่ในคลิปอีกคนนึง
มาคุยกับแม่ของเด็กหนุ่มผู้เสียหาย

มาคุยมาเจรจามาไกล่เกลี่ย
สุดท้ายเนี่ยเจรจากลายเกลี่ยและจบลงด้วยดี
นิวนามสมมุติสาวประเภทสองอีกคนนึง

ให้กับแม่ของเด็กหนุ่มผู้เสียหาย
แล้วก็มีการทำขวัญผูกข้อไม้ข้อมือ
แต่ก็ได้มีการลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
แม่ของเด็กหนุ่มผู้เสียหายบอกว่า
คือแม่รู้เพราะเห็นคลิป
แชร์กันในโลกออนไลน์แม่ช็อกรับไม่ได้

สาวประเภทสองคนที่ถ่ายคลิปคนที่ขู่ในคลิปอะค่ะ

แม่ก็เลยบอกว่างั้นก็ไม่จองเวรจองกรรมก็แล้วกัน
ขอให้จบลงแต่เพียงเท่านี้
ก็ตายแล้วสินะ ผู้ใดเอามาลงสนะค่ะ ก็อีกเพื่อนคนหนึงลงหยอกกัน อ๋อ คนนี้คนอยู่ลำปาง มันผิดพรบคอมพิวเตอร์นะแม่
จะอยู่แต่ว่าก็คือเขาอารมณ์อร่วยให้กันนะ เขา จ้าบอกความ ก็คืออย่าทำบาปต่อกันต่อต่อไป อ๋อ ไม่เอาความเนาะ
ก็อาจจะเป็นบาปแต่ชาติที่แล้วกับคนคนนี้
ทีนี้ค่ะนิวนามสมมุติสาวประเภทสองอีกคนนึง
ที่อยู่ในคลิปเขายังมีชีวิตอยู่นะคะ
เขาก็บอกว่าวันนี้อยากจะขอโทษจากใจจริง
ยืนยันว่าไม่ได้มีการทำร้ายร่างกาย

แล้วเพื่อนอีกคนนึงที่ถ่ายคลิปที่โวยวาย

ยืนยันว่าจะไม่ก่อเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ซ้ำอีกค่ะ